ไม่รู้ว่าคุณลุงท่านนี้คือท่านพิการและนั่งรถวิวแชร์
ไปทำอะไรให้ผู้ชายคนนี้หัวร้อน
ถึงขนาดต้องทำกับคุณลุงแบบนี้ฮะ
ผมพยายามนึกเหตุผลที่ผู้ชายคนนี้จะทำต่อลุงคนนี้ไม่ออกจริง

ทำไมต้องทำกับเขาเขาแม่
ชะลาก็ชะลาพิการก็พิการ

คุณลุงที่สวมเสื้อสีเหลืองนั่งรถวิวแชร์ครับ

ผู้ชายเสื้อดำนะฮะขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วเข็นรถวิวแชร์ของลุงไปกระแทกกำแพงจังเบอร์เลอร์เลย
แล้วก็มีการชี้หน้าด่าลุงด้วยเท่านั้นยังไม่พอ
ยังขี่รถจักรยานยนต์เห็นไหมเมื่อกี้นะครับ
พุ่งเนี่ยเนี่ย
บิดชนแรงด้วยนะครับรถกระเด็นเลยอะ
แล้วคราวนี้ก็ขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต
แล้วก็ใช้มือตบที่หัวลุงอีกทีนะ

คุณลุงก็ได้แต่นั่งมองด้วยความตกใจครับ
ไม่รู้ว่าจะตอบโต้ยังไงชาวบ้านแถวนี้
ก็ยืนมองเหมือนกันแล้วก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้
กลัวจะโดนลูกหลงอะนะถ้าไปยึกยักยึกยักเนี่ยพี่ก็ลงโมโหเนี่ย
เอาคลิปนี้มาโพสต์ข้อความบอกว่ามันรังแก่ลุงนะฮะ
รังแก่ลุงทำไมคือเป็นคำถามว่างั้นเถอะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พมจังหวัดเนี่ย
ลงพื้นที่ไปดูแลแล้วดีที่สุด
อยากให้ลุงได้รับการดูแลแบบยั่งยืน
และคนที่เข้าข่ายมีความผิด
คุกคามข่มเหงรังแก่บังคับขืนใจหรือไม่
คนพิการโดนรังแก่เหตุเกิดที่ตลาดบางสะพาน

คุณลุงเป็นคนพิการนั่งวิวแชร์อยู่ซอยตรงนั้นบ่อย
เราไม่รู้ว่าลุงไปทำอะไรให้เขา
ถึงมาทำกับคนแก่ที่พิการได้ขนาดนี้ฮะ
โอ้โหนี่เอามอเตอร์ไซค์ไถชนนิดนึง